ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เนี่ย
เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตของไทย
ซึ่งตอนนี้เป็นเมืองที่เรากันไว้เป็นเมืองท่องเที่ยวนะฮะภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับ
แต่มันมีคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญเกิดขึ้นนี่ครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้นี่เองนะครับมีผู้ไปพบศพหญิงสาวชาวต่างชาตินะครับ
ลักษณะเสียชีวิตสภาพศพเนี่ยคือท่อนล่างนี่เปลือย
ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นน้ำตกโตนอ่าวยนในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต
คือสภาพศพเนี่ยขึ้นอืดแล้วคาดว่าเสียชีวิตต้องไม่ต่ำกว่าสามวันนะฮะ
ถ้าไม่ต่ำกว่าสามวันวันนี้ห้าสิงหาก็ต้องนู่นแล้วฮะสองสิงหาคมนะครับ
สภาพเนี่ยท่อนล่างเปลือยนะครับแล้วมีผ้าใบเนี่ยคลุมอำพรางเอาไว้นะครับ
นี่เป็นพื้นที่ที่ไปเจอนะครับที่เกิดเหตุตรงนี้เป็นแอ่งน้ำที่น้ำตกโตนอ่าวยน
ห่างจากทางเข้าน้ำตกตามเส้นทางเดินเท้าที่จะต้องขึ้นมาเนี่ยประมาณหนึ่งกิโลเมตร
นี่เป็นทางเข้านะครับแต่ว่าจุดที่เจอศพเนี่ยต้องเดินเท้าขึ้นไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร
สภาพศพของหญิงสาวชาวต่างชาติคนนี้นอนคว่ำหน้าอยู่ที่ซอกโขดหิน
แล้วก็มีผ้าใบสีดำเนี่ยปิดเอาไว้ แต่ว่าตอนที่คนไปเจอเนี่ยปลายเท้าเนี่ยโผล่มาแล้ว
โผล่มาเหนือน้ำตรงที่เป็นแอ่งน้ำของน้ำตกตรงนี้นะครับ เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบพอเปิดผ้าคลุมออกมาเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้เป็นชาวต่างชาตินะครับท่อนล่างเปลือยเปล่าแต่ว่าด้านตัวข้างบนเนี่ยใส่เสื้อแจ็คเก็ตนะฮะ
แล้วด้านในเข้าไปเป็นเสื้อยืดสีชมพู สภาพศพขึ้นอืดแล้วนะครับ
ในร่างกายที่ตรวจสอบเจอไปเจอนามบัตรอยู่ใบหนึ่งเป็นกระดาษนะฮะลักษณะกระดาษแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะใช่ของเธอหรือเปล่านะแต่ถ้าตามนามบัตรเนี่ยที่เจออยู่ในร่างกายของศพที่เจอเนี่ย
ถ้าดูตำแหน่งตามนามบัตร ระบุตำแหน่งคือรองหัวหน้าพิธีสาร ของสมัชชาแห่งสหพันธรัฐ
แต่ก็ต้องตรวจสอบกันต่อไปว่า จะใช่เธอหรือไม่อย่างไรนะฮะ ถ้าชื่อตามนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ที่คอของผู้ตายเนี่ยมีสร้อยอยู่นะครับเป็นสร้อยคอแล้วก็มีเหรียญคล้ายเงินอยู่ด้วย
นี่ฮะนี่คือหลักฐานที่เจอในที่เกิดเหตุเป็นสร้อยคอที่ติดอยู่กับศพนะครับ
ร่างกายเนี่ยมีรอยสักนะฮะเป็นรอยสักรูปนก อยู่ตรงเอวนะครับ
แล้วใกล้ใกล้ศพไปเจอกางเกงยีนนะฮะเป็นกางเกงยีนขาสั้นแล้วก็กางเกงชั้นในด้วย
อยู่ใกล้ใกล้กับโขดหินที่เจอศพนะฮะ และ มีโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่อง นี่รองเท้านะครับ
โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องนี่น่าจะเป็นหลักฐานชั้นดีในการแกะรอยได้ต่อ
ถ้าจะเป็นโทรศัพท์ของผู้ตายจริงนะครับตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เบื้องต้นเนี่ยนะครับผู้เสียชีวิตแน่นอนว่าเป็นชาวต่างชาติ เป็นผู้หญิงคาดว่าจะเป็นชาวยุโรปนะฮะ
ที่เสื้อของเธอเนี่ยมีสติ๊กเกอร์ติดอยู่ที่แขนด้วยเหมือนกับสติ๊กเกอร์ที่เวลาเราไปสแกนตรวจร่างกาย
ค่ะแล้วอุณหภูมิผ่านก็มีสติ๊กเกอร์ติด เขาจะแปะเอาไว้ให้
เพราะตอนนี้พื้นที่ภูเก็ตแซนบล็อกนี่เขาก็ต้องเข้มเรื่องของการคัดกรองอยู่แล้ว
นี่นะฮะ ส่วนการเสียชีวิตเจ้าหน้าที่ตำรวจระบุว่าเบื้องต้นคาดว่าถูกฆาตกรรมอำพรางนะครับ
ผู้ก่อเหตุพอก่อเหตุแล้วเนี่ยได้ใช้ผ้าใบเนี่ยมาปิดศพเพื่ออำพรางเอาไว้
ยังไม่แน่ชัดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการลงมือฆาตกรรมต่างนะฮะ
ซึ่งต้องตรวจสอบขยายผลแล้วก็ชนะสูตรศพกันต่อไป
อย่างเช่นจะมีการล่วงละเมิดอนาจารย์หรือว่าข่มขืนอะไรยังไงหรือไม่
เอาเป็นว่าณขณะนี้เนี่ยเจอศพในสภาพเปลือยท่อนล่าง
มีคนมาเจอศพแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
ส่วนพื้นที่ตรงนี้ เจ้าหน้าที่บอกว่าน้ำตกโตนอ่าวยนที่ภูเก็ต
ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวขึ้นมานะฮะ นอกจากคนที่ชำนาญเส้นทางในพื้นที่จริงๆเพร
มันเปลี่ยวแล้วมันขึ้นลงลำบากอย่างจุดจากปากทางขึ้นมาเนี่ยต้องเดินเท้า
เดินเท้าขึ้นมานี่หนึ่งกิโลนะฮะถึงมาเจอศพตรงนี้นะครับ
หลักฐานต่างเดี๋ยวต้องตรวจสอบขยายผลหาสาเหตุกันต่อไปนะครับ
แต่แน่นอนว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ มันสะเทือนขวัญ
แล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของภาพพจน์ในเรื่องของการท่องเที่ยวแน่นอน
ใช่ค่ะมันส่งผลต่อบรรยากาศในเรื่องของการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต
แล้วมันเกิดขึ้นเนี่ยผู้เสียชีวิตเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติซะด้วย
น่ะสิคะเดี๋ยวเราตรวจสอบขยายผลให้เพิ่มเติมค่ะ ครับ